ต่อกันที่ครอบครัวนี้นะคะคุณเพชรจ้าแล้วก็นิวเคลียร์ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะคงจะได้เห็นแล้วล่ะโพสต์ที่ครอบครัวเขาโพสต์นะคะ
เกี่ยวกับลูกชายเขาคือไปร้านอาหารนะคะ
แล้วปรากฏว่าไปร้องไห้เสียงดังมากนะคะ
ซึ่งในใจความที่คุณนิวเคลียร์ซึ่งเป็นภรรยานะคะได้โพสต์ไว้นั้นนะคะ
ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ค่ะที่เจอกับตัวเองนะคะ
เพราะว่าช่วงที่น้องไทก้าอายุเข้าสองเดือนเนี่ย

คือวัยทองนี่เกิดขึ้นกับเด็กก็ได้นะคุณผู้ชมใช่
มักจะชอบร้องไห้งอแงเมื่อมีอะไรไปขัดใจเขาค่ะ
ก็เคยร้องไห้เสียงดังในร้านอาหารค่ะ
นิวเคลียร์ต้องไปเจรจากับลูกชายอยู่พักใหญ่นะคะ
ก็ได้เปิดใจกับพี่สื่อมวลชนว่า
ก่อนหน้านี้ก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคที่มีเด็กร้องไห้เสียงดัง
แต่พอเป็นตัวเธอบ้างลูกตัวเองบ้างเธอเข้าใจทุกอย่างเลยล่ะค่ะ
มันก็เป็น วัยทองนั่นแหละค่ะ
คือปกติเมื่อก่อนจะเห็นเลยไทก้ากินง่ายมากใช่ไหมคะ
แต่เดี๋ยวนี้อยู่ก็เริ่มแบบเริ่มกินยากเริ่มห่วงเล่นเริ่มอะไรอย่างนี้
บางทีก็จะต้องมีร้องบ้างในร้านอาหาร
ซึ่งจริงเราก็สามารถที่จะบอกให้เขาหยุดเงียบดุ
ให้เขาหยุดได้แต่เราก็ไม่อยากทำอย่างนั้นไงคะ

แต่พอเรามีลูกแล้วเราถึงเข้าใจ
ก็เป็นในเชิงนี้ก็ไม่ได้ดราม่าคนในร้านเขาก็เข้าใจ

สุดท้ายพอลูกตอบเรา เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันรู้เรื่อง อ่า
ต่อไปเนี่ยถ้าใช้เหตุผลเรื่อย
สมองฝั่งเหตุผลที่มันโตไม่ทันอารมณ์เนี่ย

ช่วงสองขวบแรกอาจจะมีบ่อยแต่ตอนนี้
เหมือนเราใช้เหตุผลกับเขาเรื่อยเขาก็เริ่มซึมซับ

แต่ละครอบครัวเขาจะมีวิธีการสอนลูกที่แตกต่างกันออกไป
อันนี้เธอบอกว่าเธอก็เข้าใจดีด้วยในฐานะที่เป็นทั้งแม่
แล้วก็เคยเป็นคนที่รู้สึกว่ามีเด็กร้องไห้แล้วไม่พอใจเหมือนกัน
แต่เธอก็ชี้แจงในมุมเรื่องราวของเธอเรียบร้อยแล้วนะคะ